ขอละกัน อะไร
เป็นเรื่องของปลาไหล่บ้าง ปลาไหลยังไงคะ?
ไปดูปลาไหล่เผือกโอ้โหบอกเลยว่าโผล่มาในช่วงวันเวลาแบบนี้
เอาก็มันใกล้แล้วนี่ใกล้จะถึงวันที่เราจะได้ไปลุ้นกันแล้วครับ
นี่ครับวัดศรีอุทุมพรตำบลหนองกรดอำเภอเมือง
จังหวัดนครสวรรค์ครับชาวบ้านเขารู้จักกันดีในชื่อของวัดหลวงพ่อจ้อย
มาวัดแห่งนี้ครับก็เปิดให้สาธุชนเข้ามากราบไห้ในตัวอุโบสถอยู่นะ
แต่ว่าในส่วนด้านนอกของอุโบสถนั้นก็ยังเปิดให้สาธุชนมากราบไห้อยู่เช่นกัน

และแน่นอนชาวบ้านที่มาที่นี่เขานิยมจะไปดูนี่ปลาไหล่เผือก
อยากให้ปลาไหลตัวเดิมในตู้ที่มันอยู่อยู่แล้วเนี่ยจะได้ไม่เหงาคือ ตอนแรกมีตัวหนึ่งแล้วได้มาอีกตัวเป็นปลาไหลเผือกเหมือนกันอยู่กันเป็นคู่มันจะได้ไม่เหงาจะได้มีคู่กับเขาสักที ทางวัดก็ยินดีรับไว้ด้วยความเมตตานะ อืม อืม
ก็รับเลี้ยงปลาไหล่คู่เนี่ยโอ้โห ไม่นานไม่นาน
ชาวบ้านเดินทางมาขอดูปลาไหลเพราะเขาเชื่อว่าปลาไหล่เผือกคู่
จะนำโชคมาให้ เขาตีความกันไปมากมายนู่นนี่นั่นนะฮะ
เรื่องของความยาวของมันมั่งการอยู่เป็นคู่ของมันมั่ง

ตัวแรกความยาวอยู่ที่๑๒๐เซนติเมตร
หนักอยู่ที่ แปดถึงเก้า ขีดส่วนอีกตัวตัวใหม่ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร
หนักอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ขีดก็พิกัดใกล้เคียงกัน
คุณดูสิดูหน้ามันสิ นี่ไง มันตาบ้องแบ๊วดีไหมล่ะ น่ารัก
เอาเรื่องของปลาไหลปลาไหลเผือกคู่เนี่ยนะ
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะมันเป็นความแปลก
ความผิดปกติของยีนเด่นยีนด้อยของมันก็ว่ากันไป อ่า
เอาล่ะนอกจากนั้นยังมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของไข่ไก่
ไข่ไก่ที่มันดูแล้วไม่เหมือนไข่ไก่ ทำไมอะ
เอาดูรูปทรงมันสิมันใช่ไข่ไก่ไหมล่ะเนี่ย นี่
แน่ใจเหรอคะ ถ้าบอกว่านี่คือไข่ไก่ใครจะเชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันพลุดออกมาอย่างนี้มันเหมือนน้ำเต้าอะ
นึกภาพตอนมันออกมาสิมันออกมายังไง เออนี่นี่นี่ นั่นน่ะดิ
เป็นไข่ไก่จริงแต่ทรงมันเหมือนน้ำเต้าจีนครับ
ดูแปลกตามากมันอยู่ในพื้นที่อำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
กว่าเจ็ดเดือนแล้วนะแต่เพิ่งเห็นไข่ไก่รูปทรงน้ำเต้าจีนเนี่ย
เป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา งงเลย งงเลยเห็นแบบนี้ ค่ะ อืม
คือไข่ไก่ที่มันแปลกเนี่ยนะฮะน้ำหนักมันเบามากแต่เมื่อเขย่าข้างใน
พบว่ามันก็มีของเหลวอยู่ข้างในก็เชื่อว่าน่าจะมีไข่อยู่ข้างในนั่นแหละ
อืม วัดความยาวมันหน่อยอยากรู้ทำไมมันยาวอะไรขนาดนี้
เซนติเมตร ขนาดเส้นรอบวงเนี่ยสักสิบเซนติเมตร
เธอเชื่อเลยนี่มันไข่ไก่วิเศษ
ก็บูชาเอาไว้แบบนี้ตามความเชื่อนะจ๊ะ
เธอเล่าอีกนะว่าก่อนหน้านี้ไก่ในเล้าเคยออกไข่ออกมาดูคล้ายกับรูปหอยมาแล้ว
งงเลย รูปหอยนี่ยากกว่าอีกนะ
นั่นน่ะสิมาคราวนี้
เป็นรูปน้ำเต้าจีนเอ้าก็ว่ากันไปนะตอนนี้เนี่ย
โรงเรือนของพี่แกเนี่ยนะ โอ้ยหัวกระไดไม่แห้งชาวบ้านไปกันเพียบ มาดูเนี่ยละไข่น้ำเต้า เป็นไงคะ มาซื้อไข่แหละ
เออแต่ดิฉันอยากจะเห็นแม่ไก่ที่ฟักไข่ตัวนี้ออกมามากกว่า
เห็นตอนนี้มันเดินไม่ได้แล้วนะ กว่ามันจะเบ่งออกมาได้ ทำไมล่ะ คุณดูลูกมันอะฟองมันอะเล็กนะ
เห็นไหม มันน่าจะเป็นความผิดปกติอะไรบางอย่าง ว่า ใช่ แปลกดีเหมือนกัน
อีกเรื่องหนึ่งยอดฮิตยอดนิยมค่ะต้นตะเคียนอาจจะไม่แปลกหรอก
เราเล่ากันประจำแต่ละที่ก็จะมีเรื่องราวต่างกันไป
อย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้บริเวณแควร์หานุมานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ชาวบ้านทำพิธีบวงสวงนำเรือตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
เพราะว่ามันมีชาวบ้านออกไปหาปลาแล้วก็ไปพบเรือลำนี้
จมอยู่ในทรายใต้น้ำลึกกว่าสี่เมตรแล้วยังมีคนฝันว่า
ตะเคียนมาเข้าฝันบอกว่าอยากจะขึ้นจากน้ำ
ก็เลยมีการทำพิธีนี้ขึ้นมาชาวบ้านก็ใช้วิธีการนำเรือ
ผูกใต้แผ่ลอยลำไปเรื่อยจนถึงฝั่ง
แล้วก็นำไปไว้ที่วัดชะอมเอาไว้ข้างพระอุโบสถนะคะ
หลายคนก็เฝ้ารอดูการทำพิธีนี้อย่างใจจดใจจ่อแล้วค่ะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพอนำเรือขึ้นมาได้ก็วัดขนาดหน่อย
ความยาวประมาณสิบสี่ศอกหรือเจ็ดเมตรโอ้โห
กว้างเนี่ยแปดสิบเซนติเมตรนะคาดว่าอายุคงจะประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบปี
เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เขาค้นพบใต้น้ำ
หลังจากนี้ก็คงจะทำให้ที่นี่คึกคักแล้วค่ะ
เป็นเรื่องความเชื่อนะยังไงดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ
แต่เรือโบราณก็จะลักษณะแบบนี้นะเป็นเรือไม้ท่อนเดียวแล้วก็ขุดเอา

ใช่ค่ะแต่ก็มีความเชื่อว่าเรือสมัยก่อนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

นำมาฝากแบบพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะจ๊ะ